ดิฉันเนี่ยเป็นคนที่เปิดตัวอยู่แล้วเนาะในชุมชนเนี่ย

อะนะมันมันไม่ใช่ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ใครที่ติดตามข่าวนี้ในช่วงสองสามวันที่ผ่านมา
จะเห็นว่ากระแสค่อยดังขึ้น

เป็นเรื่องที่สามารถสะท้อนระบบของบ้านเราได้เลยนะคะ

นั่นสะท้อนว่าระบบการศึกษา
หรือแม้กระทั่งระบบสาธารณสุขของบ้านเรามีวิธี

ถ้าคุณผู้ชมตามข่าวบ้านนี้เนี่ยนะคะ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาย้ำกันอีกครั้งนะคะว่า
แล้วมีลูก ลูกเนี่ยตรวจตั้งแต่เกิดนะคะว่าไม่มีเชื้อ เอช ไอ วี อาจจะงงนะคะว่าอ้าวแม่เป็นแล้วทำไมลูกไม่เป็น
ตรวจตั้งแต่เกิดแล้วก็ตรวจมาตามลำดับ
ที่ควรจะทำอย่างที่ทางการแพทย์ทางหมอต้องทำนะคะ
เด็กเนี่ยเสียโอกาสไปครั้งหนึ่งแล้วก่อนหน้านี้

เพราะว่าต้องเข้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ะ

แต่เรื่องไม่ได้ดังขึ้นมาน้องก็ไม่ได้เข้าเรียนนะคะ
แต่ว่ารอบนี้จะเข้าเรียนในระบบการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ
แล้วก็โรงเรียนที่เกิดเหตุเนี่ยก็สังกัดสพก็คือขั้นพื้นฐานด้วย
นโยบายก็จากส่วนกลางเลยนะคะคุณผู้ชม
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเพราะว่าทางผู้บริหารของโรงเรียนบอกว่า
เจ้าตัวเล็กเนี่ยต้องไปตรวจอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งทางแม่ก็ยืนยันว่าลูกตรวจตั้งแต่เกิดแล้ว
แล้วก็ตรวจตามขั้นตอนที่ควรจะตรวจก็คือไม่มีนะคะ
ก็เลยให้ยืนยันไปโดยมีเอกสารแล้วก็มีลายเซ็นผู้บริหารโรงเรียน
ให้กลับไปที่โรงพยาบาลซึ่งทางโรงพยาบาลไม่ตรวจให้นะคะ
เพราะโรงพยาบาลก็ยันกลับเช่นเดียวกันว่าก็เคยตรวจไปแล้ว
เรื่องมันก็เลยเกิดขึ้นค่ะเพราะว่ารักษณะแบบนี้
ถ้าไม่เป็นข่าวเนี่ยเราอาจจะไม่รู้นะคะว่าแบบนี้ถือเป็นการละเมิด
นี่ไม่ได้ใช้เรื่องของทัศนคติคุยกันนะคะ
มันเป็นเรื่องของนโยบายแล้วก็สิ่งที่มีการสั่งออกมาอย่างชัดเจนด้วย
วันนี้ที่เราจะคุยกันนะคะว่าพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ปุ๊บ
มันคิดได้มุมเดียวเลยหรือผิดตามระเบียบผิดนโยบาย
ไม่ควรทำไม่มีความเห็นอกเห็นใจทางสังคม
มันมีมุมอื่นคิดด้วยค่ะคุณผู้ชมและดิฉันเชื่อว่าก็จะมีชุดคำถามที่บอกว่า
ถ้าพ่อแม่ของเด็กคนอื่นที่ต้องเรียนกับลูกของครอบครัวนี้
เขาจะกังวล เขาจะห่วงลูกเขาห่วงหลานเขา
เขาไม่มีสิทธิ์รู้เลยหรือว่าลูกหลานเขาต้องสัมผัสคลุกคลีกับใครบ้าง
จะมีชุดคำถามนี้อีกชุดหนึ่งซึ่งที่ฉันจะถามให้ในรายการ
วันนี้สองท่านจะคุยกับเราในรายการนะคะเป็นการให้ทั้งข้อมูล
แล้วก็คุยกันด้วยนะคะว่าตอนนี้สังคมพัฒนาความเข้าใจนี้ไปถึงไหนแล้ว
และเราก็จะโฟนอินกับประหลัดกระทรวงศึกษาธิการนะคะ
ว่าท่านจะรับผิดชอบเหตุการณ์แบบนี้อย่างไร
แล้วเราเข้าใจนโยบายที่ท่านให้ไปในทุกภาคส่วนทั่วประเทศตรงกันหรือเปล่า
ท่านแรกท่านนี้ต้องมานะคะคุณผู้ชมสามารถเล่าได้เพราะว่าก็ติดต่อกับครอบครัวนี้ตลอดนะคะ
ผู้อำนวยการมูลนิธิเข้าถึงเอสนะคะคุณนิมิตเทียนอุดมแล้วก็อีกท่านหนึ่ง
คุณหมอเป็นหัวหน้าแผนกป้องกันศูนย์วิจัยโรคเอสสภากาชาติไทยนะคะ
แพทย์หญิงนิตยาพานุภาคพึ่งพาพงศ์

ฉันไม่ได้ให้มานั่งฝากเดียวหรอกนะคะ

แล้วก็จริงมีชุดคำถามแย้งอยู่อยู่พอสมควรนะคะ

เราควรจะห่วงเด็กให้ครบทุกคนไหม

คือเรื่องนี้เด้งเข้าใจตรงกันก่อนหรือเปล่าว่า
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นคำสั่งลายลักษณอักษร
เป็นนโยบายเข้าใจตรงกันแล้วทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้อง
ไม่ว่าจะเป็นศึกษาธิการหรือสาธารณสุขว่า
การร้องขอให้ครอบครัวพาลูกหลานไปตรวจแบบนี้

ไม่ใช่แค่เหมือนกับเป็นทัศนคติเป็นค่านิยม

ใช่ในนโยบายเอชชาติก็บอกเลยว่า
ห้ามตรวจเลือกทั้งไปเรียนไปสมัครงานนะครับ
แล้วก็ท่านประหลัดกระทรวงศึกษาเองก็บอกเองว่า
กระทรวงศึกษาไม่เคยมีนโยบายไม่เคยมีระเบียบอันนี้
แล้วพวกเราเนี่ยมีลูกกันมาหรือมีคนรู้จัก

โรงเรียนไม่เคยตรวจสุขภาพก่อนเข้าโรงเรียนนะครับ
ไม่มีไม่มีแนวปฏิบัติแบบนี้

ทำไมโรงเรียนนี้ถึงเลือกปฏิบัติกับเด็กคนนี้คนเดียว
ทำไมไม่ให้เด็กทั้งหมดที่สมัครในปีนั้น

เวลาที่เราบอกว่าตอนนี้ครอบครัวนี้
หรือว่าเจ้าตัวเล็กสี่ขวบนี้กำลังเลือกถูกเลือกปฏิบัติ

หมายความว่าคือทำไมเลือกเด็กคนนี้คนเดียว
หรือจงใจจะจงใจจะอคติเพราะว่าพ่อแม่มีเชื้อ
คือคำว่าเลือกปฏิบัติแปลว่าอะไรคะ

ถ้าเกิดมันเป็นระเบียบทุกคนก็ต้องถูกปฏิบัติด้วยระเบียบนี้
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเอาเฉพาะคนนี้ปฏิบัติแบบนี้คนอื่นไม่ต้อง

ถ้ามันเป็นระเบียบถ้ามันเป็นกติกาของสังคม

ไม่ใช่ระเบียบของการรับสมัครเด็กในการเรียนหนังสือ
แต่เราเราเข้าใจอีกแบบได้ไหมคะว่า
โรงเรียนย่อมต้องได้ข่าวเพราะอยู่ในชุมชนนะคะ
ต้องได้ข่าวย่อมต้องทราบข้อมูลอยู่แล้วว่า
เพราะฉะนั้นโรงเรียนการที่โรงเรียนร้องขอให้ไปตรวจ
เนี่ย มันมันเอางี้นะคุณนิมิตค่ะ
ก็อาจจะเข้าใจได้นะคะว่าทำไมเขาถึงให้ไปตรวจ
เข้าใจไม่ได้เลยอะเพราะว่าอะไรฮะคุณจะ

แล้วถ้าเด็กติดเชื้อคุณจะให้เรียนไหม
คุณจะตรวจเพื่ออะไรตอบคำถามนี้ก่อน
คุณครูต้องตอบคำถามนี้ก่อนตรวจเพื่ออะไร
อันนี้ที่ฉันลองตอบเองนะคะลองตอบเอง
แน่ใจไปเพื่อมันมันมันมีผลต่อการรับสมัคร
หรือไม่มีรับหรือไม่มีมีไหม?
เอาใหม่ที่ฉันขอถามสวนมันมีได้ไหม

พระราชบัญญัติการศึกษาเนี่ยบอกว่าเด็กทุกคนเนี่ย
ต้องมีสิทธิ์ได้เรียนหนังสือ
มีสิทธิ์ที่จะได้รับสันทนาการนันทนาการ
มีสิทธิ์ที่จะมีอาหาร
มีสิทธิ์ที่จะได้รับการดูแลเหมือนกัน

แล้วเราไปเลือกปฏิบัติกับเด็กคนนี้ได้ยังไง
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันไม่ใช่แค่

มันเป็นกฎิกาถูกไหมคะคือเข้าใจว่ามันเป็นกฎิกา
ใช่แล้วการกระทำอันนี้เป็นการกระทำที่ผิดกติกา

คือจริงแล้วเราก้าวข้ามขั้นถกเถียงเรื่องนี้มาแล้ว

เพราะฉะนั้นต่อให้สมมุตินะคะต่อให้รู้ว่าเจ้าตัวเล็กเนี่ยมีเชื้อ
สมมุติว่ามีสมมุติว่ามีคุณก็ห้ามเขาเข้าเรียนไม่ได้ไม่ได้
เขาก็ต้องได้รับสิทธิ์ที่จะไปเรียนหนังสือเหมือนกัน
เพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่าเด็กที่มีเชื้อ
หรือผู้ใหญ่ที่มีเชื้อเนี่ยแล้วเขาได้รับการดูแลรักษา
ได้รับยากินเขาก็เหมือนกับคนทั่วไป ค่ะ
แล้วถ้าสมมุติว่ากังวลว่าเด็กคนอื่นจะมีเชื้อเนี่ย
คำถามก็คือว่าคุณครูรู้ได้อย่างไรว่าเด็กคนอื่นไม่มีเชื้อ
คุณครูถึงไม่ตรวจคุณตรวจคนนี้เพราะว่ารู้ว่าแม่คนนี้ติดเชื้อ
เข้าใจค่ะเข้าใจคือถ้าจะทำก็ทำระนาบเดียวกันสิ
ใช่ ใช่ไหมทำไมมาสงสัยครอบครัวซึ่งเรา
แต่ประเด็นคือไม่ควรทำมันไม่มีความจำเป็นใดๆที่โรงเรียนจะต้องไปตรวจเลือดเด็กนะครับ
การเรียนหนังสืออยู่ร่วมกันในชั้นเรียนไม่ได้ทำให้ใครติดเชื้อ
ก็ไม่ได้ทำให้ใครติดเชื้อในการใช้ชีวิตการงานด้วยกัน หรือการเรียนด้วยกัน
คือต้นทางเลยเนี่ยคุณทำกับใครไม่ได้เลย ครับ
ไม่ว่าคุณจะมีข้อมูลครอบครัวเขาอย่างไรก็แล้วแต่ทำไม่ได้เลย
และต่อให้คุณรู้ว่าเขามีคุณก็ห้ามเขาเรียนหรือทำงานไม่ได้
ทีนี้มันมีอีกชุดหนึ่งค่ะขอเป็นทางวิทยาศาสตร์ด้วยค่ะคุณหมอ
คือถ้าสมมุติฉันใช้ความเป็นห่วงเป็นใยอีกชุดหนึ่ง ของพ่อแม่ผู้ปกครองที่ต้องเรียนโรงเรียนเดียวกันลูกหลานไปเรียน
เอางี้ก่อนนะคุณหมอคือเราย้ำกันหลายทีในสื่อนะคะ
ถ้าต่ำถ้ารอนานจนกระทั่งต่ำถึงระดับหนึ่ง
อาจจะทำให้เกิดกลุ่มอาการของเอดส์ขึ้นมา
ก็คือมีโรคแทรกซ้อนต่างๆ โรคฉวยโอกาสต่างๆเนี่ยค่ะเข้ามา
เพราะฉะนั้นในยุคปัจจุบันนี้ค่ะ
มากกว่าที่จะไปเจอผู้ป่วยเอดส์
นะคะเพราะว่าเราพยายามรณรงค์เรื่องของการตรวจให้เร็ว รักษาให้เร็ว
ถ้าเราได้รับการรักษาด้วยยาต้านไวรัสทันทีโดยเร็ว
แต่ว่าไม่มีโอกาสที่จะกลายไปเป็นผู้ป่วยเอดส์เนี่ยค่ะได้เลย
มันไม่ได้เป็นขั้นตอนที่ต่อกันอย่างรวดเร็วเหรอคะ?

รวดเร็วค่ะ โดยเฉลี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยก็คือว่า
แล้วเกิดการติดเชื้อขึ้นเนี่ยอาจจะมีช่วงสักประมาณเดือนแรก
ที่มีอาการไม่สบายเหมือนไข้หวัดใหญ่อะไรแล้วก็หายไป
หลังจากนั้นเนี่ยโดยเฉลี่ยจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงแปด ปี
กว่าที่จะเกิดอาการของโรคแทรกซ้อนที่เข้ามา
จะเป็นวัณโรคจะเป็นเชื้อราขึ้นสมอง
จอตาอักเสบอะไรประมาณแบบนี้
ซึ่งเป็นกลุ่มอาการที่เราเรียกว่าเป็นกลุ่มอาการเอดส์
ค่ะเพราะฉะนั้นโดยทั่วไปเนี่ยในในปัจจุบันนี้
เราเจอคนที่เป็นกลุ่มอาการเอสเนี่ยน้อยลงเรื่อยๆ

คือต้องการคำตอบแบบสำเร็จรูปเร็วก็คือว่า
คุณหมอถ้าสมมุติเราจะกลัวว่าทำงานกับ กับคน
คือเรากลัวแบบนี้ไม่ถูกเหรอคุณหมอ

วิธีการที่จะติดไปจากคนนึงไปสู่อีกคนนึงเนี่ยค่ะ

ก็คือการติดต่อด้วยเพศสัมพันธ์
การติดต่อโดยทางเลือด อย่างเช่นการใช้เข็มฉีดยาร่วมกัน
แล้วก็อันสุดท้ายก็คือการติดต่อจากแม่ไปสู่ลูกในในครรภ์
นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราอยู่ร่วมกับใคร
ไม่ว่าจะอยู่ร่วมโดยการดูแลญาติที่เป็นผู้ติดเชื้อ
อยู่ร่วมกับเชื้อนะคะทำงานร่วมกันเรียนหนังสือร่วมกันเนี่ย
มันไม่มีทางที่มันจะเกิด สาม สิ่งนี้ขึ้น
คือเราไม่มีเพศสัมพันธ์หรือการใช้เข็มร่วมกัน
หรือการที่จะไปถ่ายทอดจากแม่สู่ลูก
ในสถานศึกษาในครอบครัวหรือว่าในที่ทำงานเนี่ยได้เป็นอันขาดอยู่แล้วค่ะ
ตามข่าวนะคะคือคุณพ่อกับคุณแม่เขามีเหรอคะ

ได้ถูกเลยค่ะก็ก็เข้าใจเลย

มันเกิดจากการที่คนยังไม่รู้รู้รู้ไม่ทัน
ยังมีความกังวลกับภาพเก่าๆที่ว่าพอติดเชื้อปุ๊บ

แล้วก็จะมีน้ำหลงน้ำเหลืองอะไรจะไปติดใครกันได้ง่ายอะไรแบบนี้ค่ะ
แต่ในความเป็นจริงก็คือว่า คุณพ่อคุณแม่คู่นี้เนี่ย
เป็นผู้ที่อยู่ร่วมกับเชื้อแล้วเริ่มรับการรักษาไปเรียบร้อยตั้งนานแล้วนะคะ
คนเราที่เป็นผู้ติดเชื้อแล้วเริ่มรับการรักษาเนี่ย
เพียงแค่ใช้เวลาไม่ถึง หก เดือนด้วยซ้ำเนี่ยค่ะ
เชื้อในร่างกายเนี่ยมันลดลงถึงระดับที่แทบจะตรวจไม่เจอแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าที่คุณแม่ท่านนี้จะท้องน้องคนนี้

ระหว่างที่ท้องปุ๊บน้องก็คลอดออกมาเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย
ก็เป็นช่วงที่คุณแม่เขามีการควบคุมเชื้อได้อยู่ตลอดเวลาเนี่ยค่ะ
น้องเนี่ยมีโอกาสที่จะติดเชื้อเนี่ยได้น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์

ซึ่งเป็นแนวทางที่เราปฏิบัติกันทั่วประเทศ

เขาต้องมีการเจาะเลือดเป็นระยะเลยค่ะ

ถ้าไม่เจอเชื้อก็คือแปลว่าไม่มีการติดเชื้อ

น้องจะไปติดเชื้อจากการที่คุณแม่เลี้ยง
ดูอะไรแบบหอมเหิมกอดเกิด

ซึ่งเป็นความกังวลที่ไม่มีอะไรรองรับโดยเด็ดขาด

คุณแม่กับคุณลูกกินข้าวร่วมกัน
มีน้ำ ช้อนด้วยกันป้อนอะไรด้วยกัน

แต่ทิ้งได้เลยเพราะว่าคุณแม่ที่อยู่ในระบบของการดูแลรักษาเนี่ย
แล้วทราบว่าตัวเองเป็นผู้อยู่ร่วมกับเชื้อ
ก็จะมีการแนะนำว่าไม่ให้ลูกกินนมนะคะอยู่

โรงพยาบาลจะให้นมผงไปจนขวบครึ่งถึงสองขวบ

เป็นเป็นเหมือนสิทธิประโยชน์ที่ผู้ติดเชื้อที่เป็นผู้หญิงที่คลอดลูกที่
ที่ที่คลอดลูกออกมาเนี่ยจะได้นมผงทุกคน

คุณหมอเมื่อสักครู่นี้ที่เรียนพยายามแยกว่า
ทีนี้สมมุติสมมุติอันนี้ถามนอกข่าว
สมมุติไปเจอในกรณีผู้ที่เป็นเอสแล้ว

อย่างนี้ถ้าเกิดในกรณีแบบเดียวกัน
แต่ว่าเพราะเอิญไม่ใช่แค่ติดเชื้อแต่ว่าเป็นโรคแล้วเนี่ยนะคะ

หรืออาจจะไม่รับเข้าเรียนหรือไม่รับเข้าทำงานได้ไหมล่ะ

เมื่อเขาเข้าสู่การรักษาปุ๊บเนี่ยค่ะ
ไม่นานเขาก็จะกลับกลายเป็นผู้อยู่ร่วมกับเชื้ออีก

ขอถามคุณนิมิตนิดเดียวคือเรื่องนี้ที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยนะคะ
คือเนื่องจากคุณแม่เขาไม่ยอมให้ลูกตรวจ
หรือคุณแม่เขาจะไปตรวจแล้วโรงพยาบาลไม่ให้
ก็เลยเป็นข่าวคือข่าวมันเกิดขึ้นได้ยังไง
เพราะมันไม่ใช่กรณีแรกอยู่แล้วล่ะใช่ไหมคะคือคือมันเป็น

คือคุณแม่คนนี้เคยเจ็บปวดกับลูก

แล้วก็ต้องอยากให้ลูกตัวเองได้รับการศึกษา
ถึงเวลาเกณฑ์ได้เรียนก็ควรจะได้เรียน
แต่ว่าโดยสถานภาพมันไม่เท่ากัน
ครูฝากผู้ใหญ่บ้านมาบอกว่าถ้าจะถ้าเจ้าจะพาลูกไปสมัคร
ให้เอาผลเลือดไปด้วย ใช่ไหมฮะ
แม่ก็เลยต้องไปถามครู ว่าว่ายังไงจำเป็นต้องงี้ไหมแล้ว
เขารู้ผลอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น เขารู้ว่าเขาถูกเลือกปฏิบัติ
คุณแม่รู้สึกอย่างนี้เลยเหรอคะ
รู้ว่ามันเป็นมันมันเป็นสิทธิ์ของเขาแล้วก็การในในเรื่องของการมารับสมัครแบบนี้
มันไม่จำเป็นที่จะต้องไปตรวจผลเลือด แล้วก็รู้อยู่แล้วด้วยว่าลูกไม่ติด
นะครับนั่นถึงถึงเป็นประเด็นปัญหาขึ้นมาคราวนี้ เวลาที่พูดว่าไม่ได้บังคับไม่ได้บังคับเนี่ย
โดยความเข้าใจเหมือนกับว่า ฉันไม่ได้เอาปืนมาจ่อหัวคุณ
แล้วให้ให้คุณไปพาลูกไป ไปตรวจ แต่ว่ามันอยู่ในภาวะจำยอมอะไปตรวจ
จะเอาลูกเรียนไหมล่ะ ถ้าจะเอาลูกเรียนก็เอาผลเลือดมา
มันเป็นเงื่อนไข เงื่อนไขที่เหมือนกับปฏิเสธไม่ได้
มันเป็นเงื่อนไขซึ่งในคนในสถานภาพที่มันไม่เท่ากัน
เราพาลูกเราไปเราก็อยากให้ลูกเรียนหนังสือ
ถ้าลูกไม่ได้เรียนหนังสือก็ลำบากอีก
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาอยู่ในฐานะที่เขาไม่รู้จะเลือกแบบไหน
เขาก็ต้องอะ ตรวจก็ตรวจ ใช่ไหมแล้วก็แล้วแล้วก็ผมคิดว่า
คุณแม่เขาก็พยายามที่จะบอกว่าถ้าถ้าถ้าคนอื่นรู้ว่าลูกตัวเองไม่
ติดเนี่ยก็จะได้เลิกรังเกียจสักทีนึงอาจจะอยู่ในมุมแบบนี้ด้วย แต่ทีนี้อย่างไร
นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าคือตัวครอบครัวนี้เนี่ยคือกลายเป็นว่าพอเป็นข่าวปุ๊บ กำลังจะบอกว่าเขาเขา แต่ก็ต้องต้องขอบคุณเขานะ
จะอยู่แบบกระอักกระอ่วนแล้วนะแต่ว่ากรณีเขาอะจะกลายเป็นกรณีให้เข้าใจนโยบายให้ตรงกันแล้วนะ
ซึ่งวันนี้นะคะทางนักข่าวที่อยู่ในพื้นที่
ไปนั่งคุยกับคุณแม่มาหลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะคะ

คือเหตุการณ์มาจนถึงวันนี้ที่กลายเป็นข่าว
แล้วก็มีการเรียกร้องในระดับนโยบายกันได้อย่างไรค่ะ
ค่ะดิฉันก็อยากขอฝากนะคะคือว่า
ฉันเนี่ยเป็นคนที่เปิดตัวอยู่แล้วเนาะในชุมชนเนี่ย
แล้วเรามาเจอเรื่องเรื่องอย่างนี้อะค่ะ
เรื่องที่ว่าตอบรับจากสังคมคือแอนตี้

การที่ลูกเข้าโรงเรียนแล้วถูกปฏิบัติอย่างนี้
จริงอยู่คือเป็นความที่ว่าไม่ได้บังคับใจกัน
แต่ว่ามันไม่ใช่อะนะมันไม่ใช่

อ่ามันเป็นการละเมิดสิทธิเล็กน้อยอะค่ะ
จริงอยู่ว่าไม่ได้บังคับ
แต่ทางโรงเรียนอยากได้ก็เลยทำให้
มันก็เลยเกิดกระแสที่ว่า

สิทธิ์ของลูกเขาเนี่ยเป็นจังซี่จังซี่เนาะ
บ่ควรที่จะเอาไป เอ่อมากดดันเฮาอะนะ
คือไปทำงานเป็นด้านจิตอาสาอยู่แล้ว

ให้ข้อมูลทางประชาชนอยู่แล้วอย่างนี้

การเนี่ยมาดูแลบ้างนะคะ
ไม่ใช่ว่า จัดอยู่ในกลุ่มโน้นกลุ่มนี้อยากให้เท่าเทียมกัน

ยิ่งผลตรวจออกมาจริงแล้วมันไม่ได้มีอะไรเลยใช่ไหมครับ ค่ะยิ่ง
ยิ่งผลตรวจออกมาเนี่ยเพราะว่าเด็กเนี่ย
มันได้รับการดูแลตั้งแต่ตั้งคันสัปดาห์แรก
คือได้รับยาอยู่แล้วเนาะ อ่าแล้วก็ การปฏิบัติต่อก็ คือคือมีความรู้ พื้นฐานตรงนี้อยู่แล้วนะคะ
แข็งแรงนะเนี่ย ก็ตั้งแต่ปีสี่สี่ค่ะ รู้ผลในตอนปีสี่สี่ ใช่ สิบกว่าปี
ตอนยังไม่ป่วยแต่ติดเชื้อมาเมื่อไหร่เราไม่รู้
รักษาได้ รักษาได้ คือค่าใช้จ่ายมันไม่ได้เสียอะไรมากมาย
แค่แค่ว่า ตัวเราคือดูแลตัวเรา อ่าตัวเราคือดูแลตัวเราอย่าให้ป่วยก็ค่อยเข้ามาหาหมอ
คุณผู้ชมคะคุณแม่พูดชัดเจนเลยนะคะคือเขาอะ รักษาสิทธิ์ให้ลูกนะคะ
คือต่อให้มีนะคะคุณผู้ชมต่อให้มีเด็กก็จะถูกกีดกันไม่ให้เข้าเรียนไม่ได้นะคะ
ไม่ใช่เรื่องทัศนคตินะคะคือมันเป็นระเบียบปฏิบัตินะคะ
พักสักครู่ช่วงหน้าประหลัดกระทรวงต้องตอบค่ะ
งานเข้ากระทรวงนะคะคุณผู้ชมค่ะประหลัดก็ยินดีตอบนะคะ
วันนี้ท่านก็ประชุมนะคะเลยไม่ได้มาร่วมงาน
คุณหมอคะสวัสดีค่ะ ครับ สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ
ติดเรียกสรรพนามคุณหมอว่าคุณหมอมากกว่าท่านประหลัด ดีครับดี
ถามอย่างนี้ค่ะท่านประหลัดค่ะคือตกลงตอนนี้เนี่ย
ทางโรงเรียนดิฉันไม่ได้บี้ที่จะหาจำเลยนะคะแต่ทางโรงเรียนตอนนี้เนี่ย
คุณหมอตรวจสอบแล้วไปถึงไหนแล้วคะ ก็ได้รับเด็กไว้แล้ว
แล้วก็คุยกับผู้ปกครองรู้เรื่อง นะฮะก็ในแง่ของการจัดการเรียนการสอนเนี่ย ค่ะ
ผมถือว่า ได้ ได้ผลออกมาใช้ได้แล้วครับ ค่ะ
ทางโรงเรียนผอเนี่ยบอกกับท่านประหลัดว่า
เหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นได้ยังไงคะ เอ่อถ้าจะเอาเรื่องอย่างนี้นะฮะ
ก็เคยเรียนกับคุณ นิมิตใช่ไหมฮะ ครับ ค่ะค่ะอยู่ด้วยค่ะ
นะว่าถ้าเรื่องอย่างนี้ผมก็ฟังจากคุณนิมิตด้วย
ฟังจากผู้อำนวยการโรงเรียนด้วยนะครับ และผมก็ประมวลเอาว่าทั้งสองเรื่องเนี่ยมีส่วนจริงทั้งคู่นะครับ
เพราะว่าของทางฝ่ายผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยสุดท้ายเอ่อ
ทางผู้ปกครองก็มาเซ็นรับทราบว่า ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ส่งเด็กไป
ตรวจ ตรวจสอบเลือดที่ว่า ถึงแม้ว่าจะถูกบีบบังคับหรือไม่อย่างไรเนี่ย ค่ะ
ผมก็ไม่ไม่ได้ไปตรวจสอบนะต้องพูดตามตรงครับ แต่ว่าตามตามที่ข้อมูลที่คุณนิมิตให้ผมก็บอกว่าตอนแรกเนี่ย
ผิดกัน แล้วก็ จำเป็นที่จะต้องไปตรวจมาเพื่อที่จะมายืนยันกัน
อย่างไรก็ตามนะครับอย่างที่ผมเรียนไปหลายครั้งว่าเมื่อมันจบด้วยดีแล้วเนี่ย
ผมก็คิดว่าเรื่องนี้เป็นเพียงอุทาหรณ์แรกแล้วก็ต้องบอกว่าได้สั่งการ
คือท่านการุณแล้ว ว่าจำเป็นที่จะต้องออกหนังสือ นะฮะ
เพื่อจะเน้นเตือนแล้วก็ย้ำเตือนกับทุกโรงเรียนว่า

แล้วก็ออกไปแล้วฮะวันนี้ออกไปแล้ว
มีสองสามคำถามสั้นเพื่อให้เผื่อผู้ผู้บริหารโรงเรียน

คือแนวทางนี้เนี่ยไม่ใช่แค่นโยบาย
แต่ว่าเป็นระเบียบที่ต้องปฏิบัติถูกป่ะคะ?

มันมันมีเป็นลายลักษณ์อักษรไหมคะหรือว่าก็ก็เข้าใจเข้าใจกันแบบนี้คะ
ที่จริงมันก็เป็นเรื่องที่ดำเนินการไม่ได้
การเลือกเลือกปฏิบัตินะครับ
ซึ่งจริงถ้าจะเล่นทางวินัยก็เล่นการเล่นงานได้

เราไม่สามารถจะเลือกปฏิบัติได้อยู่แล้วนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นเรื่องว่าคนนี้จะรับคนนั้นจะไม่รับ
ด้วยเหตุผลที่ไม่ได้เปิดช่องเอาไว้
แต่ก็จะมีเหตุผลที่เปิดช่องเอาไว้ก็คือโรคติดต่อร้ายแรงนะครับ
ซึ่งจะทำให้เดือดร้อนไป
แล้วก็โรงเรียนก็มีวิจารณญาณในบางเรื่อง
เช่นว่าเมื่อมีโรคมือเท้าเปื่อยระบาด
ก็ให้เด็กหยุดเรียนอะไรทำนองนี้มันมีระบบของมันอยู่แล้ว
แต่การกีดกันการรับเข้าโรงเรียนทำไม่ได้ครับ
ค่ะซึ่งระเบียบปฏิบัตินี้เนี่ยนะคะ
ไม่ได้ใช้เฉพาะโรงเรียนที่สังกัดสพ
คือเรียนถามแบบนี้ค่ะถ้าเป็นโรงเรียนเอกชน
เป็นโรงเรียนสองภาษาหรือเป็นโรงเรียนใดก็แล้ว
แต่ที่ท่านไม่ได้ดูแลโดยตรงเนี่ยนะคะ ก็ทำไม่ได้ถูกไหมคะ

แต่ไม่สามารถขอให้ไปตรวจเลือดได้เลยถูกไหมคะ
เรื่องการที่บังคับให้ไปดำเนินการใดที่
ที่เป็นประเด็นเนี่ยถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล
นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลการไปบังคับนะฮะ
ก็ต้องบอกว่าถ้าเขาบอกว่าไม่ได้บังคับเพียงแต่ว่าขอให้ไปช่วยทำให้หน่อย
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเลี่ยงบารีกัน
ซึ่งถึงแม้ว่าไม่ไม่ตรวจมาก็ต้องรับเด็กไว้ครับ
ค่ะเข้าใจได้ค่ะเพราะฉะนั้นเข้าใจตรงแล้วนะคะ
คือทุกอย่างเป็นระเบียบเข้าใจตรงกัน
ไม่ใช่แค่ว่ากีดกันเมื่อมีเชื้อแล้วห้ามเข้าเรียนไม่ได้
แต่ ห้ามขอให้ไปตรวจซะด้วยซ้ำ
แต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับผมก็เรียนคุณนิมิตไปแล้ว
ว่าบางครั้งเนี่ยเป็นเพราะว่าไม่เคยประสบกับกรณีดังกล่าว
ก่อนแต่ปฏิบัติไม่ถูกต้องนะฮะต้องต้องให้ความรู้เขาซึ่งจริง

ความรู้เรื่องนี้เนี่ยบางที เวลามันเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย
บางคนเคยรู้ก็อาจจะไม่รู้บางคนไม่เคยรู้เลย
ก็ต้องให้ความรู้อย่างเช่นในในกรณีนี้
ความรู้ที่ควรจะให้ก็คือว่าวิทยาการในปัจจุบัน
ทางการแพทย์ก้าวก็หน้าไปไกลแล้ว
คนที่ ติดเชื้ออยู่ในสังคมมีมากมาย
อยู่บนรถเมย์ก็มีอยู่ในโรงหนังก็มี

เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เป็นปัญหาต่อสังคมต่อไป
อย่างนี้ต้องให้ความรู้และผมเองก็คงจะต้องบอกทางสวท.
ก็ย้ำเตือนก็คงต้องมีการให้ความรู้เป็นระยะระยะค่ะ
จริงอยากถามท่านประหลัดมากกว่านี้แต่เวลาไม่ค่อยเอื้อค่ะ
แต่ดิฉันได้ไอเดียที่สำคัญที่สุดแล้วนะคะ

ขอสำเนาด้วยเพราะท่านประหลัดบอกว่าจะส่งสำเนาคำสั่งให้ผม
ทวงผ่านดิฉันแล้วกันนะ

คุณหมอถ้าถ้าที่ฉันเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองท่านอื่นนะคะ

สมมุติในกรณีที่อาจจะเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุเด็กเล่นกันนะคะ

สมมุตินะสมมุติว่ามีเด็กที่มีเชื้อ
หรือว่ามีเด็กที่เป็นโรคเอสเนี่ยนะคะ

เด็กสู้กันเล่นกันเกิดอุบัติเหตุมีลงมีเลือด
คือมันไม่มีความเสี่ยงเลยเหรอคะ?
คือเราต้องเข้าใจขนาดที่ว่าไม่มีความเสี่ยงเลยจริงเหรอคุณหมอ
เช่นเดียวกันกับการติดไม่ว่าจะเด็กหรือจะผู้ใหญ่เนี่ยค่ะ
เลือดมันเป็นพาหะของการที่จะนำเชื้ออีกหลายโรคเนี่ยค่ะ
จากเด็กคนนึงไปสู่อีกเด็กอีกคนนึงเนี่ยค่ะได้
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นหน้าที่ของคุณครูหน้าที่ของเออครูที่เขาจะคอยดูสนามเด็กเล่นอย่างนี้อยู่
หน้าที่ของพ่อแม่เองที่ต้องบอกเด็กบอกลูกเราเนี่ยค่ะว่า
เหตุการณ์อะไรสิ่งคัดหลั่งอะไรที่ปกติแล้วเราไม่ควรจะไปแตะไปจับอะไรเนี่ยค่ะอยู่แบบนั้น

นะคะเหมือนกับว่าเราก็จะแนะนำเพื่อนเอ่อแนะนำลูกใช่ไหมคะค่ะ
เพื่อนคนไหนกำลังฮัดเชยอยู่ไออยู่อย่าไปจูงมือกับเขา
อย่าไปจับของเล่นร่วมกันกับเขาเช่นเดียวกันเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นเด็กที่เกิดอุบัติเหตุมีเลือดมีอะไรปุ๊บเราก็จะบอก

เพราะมันสามารถจะถ่ายทอดเชื้อโรคต่างๆมาสู่เราอย่างเงี้ยค่ะได้

แถมนิดเดียวว่า ในกรณี นี้ก็คือถ้าสมมุติว่า อะ ค่ะ
เพราะเอิญไปไปโดนมาอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่า ลูกเราหลานเราไม่ได้มีแผลเปิด
ผิวหนังมันป้องกันได้เชื้อโรคเข้าไม่ได้
แถมนิดเดียวว่ามันช่วยได้อยู่
เราจะได้ไม่ต้องกังวลมากว่าในการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนั้น
มันไม่ได้ทำให้ติดเชื้อ ถ้าจะติดก็คือต้องมีเพศสัมพันธ์ ค่ะ

ค่ะทีนี้ขออีกนิดเดียวค่ะเมื่อสักครู่นี้ประหลัดบอกว่า

ตอนนี้เนี่ยในเมืองไทยสูงที่สุดคือ ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ยี่สิบหก แล้วมั้งคะ
ในอเมริกาเนี่ยยี่สิบแปด แล้ว อเมริกานี่สามสิบ กว่าแล้ว
มีคนที่เรียนจบทำงานแล้ว มีคนเรียนหมอมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมัน
ไม่ได้อยู่นะคะไม่ได้อยู่เวลาที่เรานิยามที่ต้องระวังใช่ไหมคะ
สมัยก่อนอาจจะบอกว่าอาจจะเสียชีวิตภายในสี่ปีแรก
แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วเด็กเด็กเหล่านี้โตมีครอบครัวแล้วก็เยอะเลยครับ
ขอเป็นคำถามสุดท้ายค่ะ คุณนิมิตถามตรงๆเถอะ
ถ้าไม่เป็นข่าวอะไอ้ตัวเล็กเนี่ยได้เรียนไหม?

ถามตรงอีกคำถามหนึ่งคุณนิมิตอคติไปนิดไหมคะ?

คือคุณนิมิตคุณนิมิตฟังข้อมูลจากฝั่งเดียวแล้วมาบี้บี้บี้เอากับกระทรวงหรือเปล่าคะ
ไม่ครับคือคือเรื่องนี้เกิดมาสองปีแล้วนะครับ
แล้วก็เวลามันเกิดเรื่องแบบนี้เนี่ยสิ่งที่เราทำอันดับแรก
ลงไปในพื้นที่ ลงไปจัดอบรมพูดคุยกับผู้นำชุมชน
กับคุณครูอธิบายกันทำเป็นเหมือนกับกระบวนอบรมสองวันเลย
เพื่อที่จะอธิบายกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็พยายามจะสื่อสารว่าเด็กควรได้รับเรียน
ตอนศูนย์เด็กเล็กนะเราเราทำเรื่องถึงมหาดไทย นะ ค่ะ
แต่มหาดไทยด้วยความเข้าใจที่คาดเคลื่อนมหาดไทย

มหาดไทยเข้าใจอย่างนั้นนะครับมีหนังสือตอบมาให้พวกผม
ดังนั้นพวกพวกเราเนี่ยพยายามจะแก้ไข ทีละวิธีก่อน
เข้าไปคุยเข้าไปคุยเข้าไปอธิบาย นะครับ ค่ะ

พยาบาลพี่เลี้ยงที่อยู่ที่โรงพยาบาลอำเภอเนี่ย

เพราะฉะนั้น ถ้าไม่เกิดเป็นข่าวถ้าไม่เกิดประเด็นเนี่ย
น้องคนนี้ไม่ได้เรียนแล้วทุกเทอมการศึกษา
ก็จะมีเด็กที่ได้รับผลกระทบแบบนี้เกิดขึ้นอีก
เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าต้องขอบคุณน้องนะครับ
ที่ที่ยอมที่จะเปิดเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็สู้ด้วยกัน
แล้วก็ต้องขอบคุณท่านประหลัดกระทรวง
ที่พูดชัดเจนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องกระทำไม่ได้แล้วมันละเมิด
แล้วก็พร้อมจะออกประกาศที่จะให้ทุกโรงเรียนเข้าใจเรื่องนี้
ผมคิดว่าเรารออันนี้อยู่เพราะว่าวันที่มีการไปคุยกันที่กระทรวง
ก็บอกเลยว่าจำเป็นจริงที่กระทรวงศาสตร์จะต้องออกแนวปฏิบัติที่ชัดเจน
เพราะว่าการละเมิดแบบนี้กำลังเกิดขึ้นทุกวันทุกเทอมการศึกษา
ก็อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นรายการนะคะที่คุณนิมิตบอกคือจริงเนี่ยอันนี้จะไม่เป็นข่าวนะคะ
ถ้าคือคุณแม่เขาไม่ได้มีความรู้ว่าลูกเขาโดนละเมิด
เรียนย้ำแค่สองประโยคค่ะคุณผู้ชมค่ะคือละเมิดไม่ได้นะคะ
คำว่าละเมิดไม่ได้คือห้ามเขาไม่ให้เข้าเรียนไม่ได้
แต่จริงแล้วที่ต้นทางคือคุณละเมิดไม่ได้ที่บอกให้เขาไปตรวจซะด้วยซ้ำ
อันนี้เข้าใจตรงกันเวลาเราเหลือน้อยแต่อันนี้คือใจความสำคัญของข่าวนี้นะคะ

โปรดติดตามตอนต่อไป